เรื่องของการฉีดวัคซีนกันหน่อย
อย่างที่เราทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้เขาบอกว่า
ก็เลยมีการขยับเวลาออกไปก่อน

ท่านรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีศาล

มิถุนามาแน่แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นวันที่หนึ่งมิถุนา

ถ้ามิถุนายนคนไม่ได้ฉีด

คุณอนุทินเขาพูดกับแล้วถ้าเกิดว่า
มิถุนายนวัคซีนตัวนี้มาแล้วฉีดได้
คนที่ท้าผมแล้วจะลาออกไหมล่ะ

สามพันกว่ารายที่ติดเชื้อรายใหม่ขึ้นมาคุณผู้ชม

รวมตอนนี้แปดร้อยสามสิบสองศพ
ในภาพรวมแพทย์หญิงอภิษมัยศรี
มรังสรรค์นะยังบอกถึงเรื่อง
ของแผนการกระจายวัคซีนโควิด

ใช้หลักในการกระจายวัคซีนไป
ยังแต่ละจังหวัดขึ้นอยู่กับ
จำนวนประชากรแล้วก็จำนวนของ

เช่นสมุทรสาครเกาะกระจาย

ทุกภาคส่วนแหละแต่ละจังหวัดก็
รู้จักพื้นที่ของตัวเองดีว่าเป็นแบบไหน
เช่นบางที่อยากจะฉีดกลุ่มเสี่ยงก่อนนะบางที่ต้องการจะฉีดกลุ่มที่เป็นภาคการท่องเที่ยวก่อน
ก็ต้องปรับให้มันสอดคล้องกันนะฮะอีกสักวันสองวันจะมีรายละเอียดออกมาว่าปรับเรื่องของโคต้าวัคซีนอย่างไร
ส่วนที่กังวลว่าเรื่องของวัคซีนแอสต้าเซเนกาจะส่งมอบไม่ทันเดือนมิถุนายน
เพราะว่าก็มีการไปถามย้ำคุณอนุทินชาญวิรากูลครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ว่าเอมันจะมีวัคซีนของแอสตราเซเนกามาฉีดให้กับประชาชนจริงหรือเปล่า ทันตามกำหนดไหม ค่ะ
พอถามท่านไปท่านก็พยักหน้าตอบกลับมา อืมนะฮะแล้วกล่าวด้วยว่า คนที่บอกว่าถ้าไม่มีวัคซีนแอสตราเซเนกามาฉีดเนี่ยให้ผมลาออก
เนี่ยแล้วถ้าวัคซีนมันมาเนี่ยคนที่พูดให้ผมลาออกคุณต้องออกด้วยนะ เออแล้วเมื่อถามว่าอ้าวแล้วจะมีวัคซีนมาฉีดวันที่เจ็ดมิถุนายนนี้ตามที่ท่านบอก
ว่าตอนนี้มีการส่งมอบมาแล้วใช่ไหมมีการตรวจสอบคุณภาพอยู่ใช่ไหม
คุณอนุทินก็บอกว่ายังมีเวลาอีกต้องหลายวันกว่าจะถึงวันที่เจ็ดนะฮะตอนนี้ก็ฉีดวัคซีนที่มีอยู่ก่อน
อย่างที่ปุ้ยบอกแล้วว่ามิถุนายนเขาไม่ได้บอกว่ามันจะมาวันที่หนึ่งไงก็คือภายในเดือนมิถุนายน

ยี่สิบหก ยี่สิบหกเหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะก็จะเป็นเจ็ดมิถุนายนแล้วนะคะ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเอาเข้ามาเนี่ยกระบวนการการตรวจสอบคุณภาพเอกสารต่างมันก็ต้องใช้ขั้นตอนใช้เวลาถูกไหม
ตัวเลขอาจจะหกล้านโดสหรือว่าแปดหรือว่าสิบล้านโดสก็เป็นแค่ guideline เท่านั้นไม่ได้กำหนดในสัญญา นะ ค่ะ
ซึ่งเรื่องของการกำหนดการส่งมอบผู้ผลิตเองเขาก็ต้องชี้แจง
จะให้กระทรวงเป็นผู้ซื้อเป็นผู้แทนคงไม่ได้ถึงเวลาก็ต้องส่งมอบของมาอยู่แล้ว
ท่านว่าอย่างนั้นฟังเสียงของคุณอนุทินครับ
เราก็ระบุวันที่ไม่ได้ใช่ไหมคะท่านค่ะว่าเขาจะส่งให้เราวันที่เท่าไหร่อะไร
อยู่ในเขาบอกเขาจะส่งเดือนมิถุนายนนะครับ
เราก็แจ้งเขาไปแล้วว่าเราจะฉีดตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไป
เขารับทราบทุกอย่างหมดแล้ว เรามีวัคซีนนี่ครับ
เราต้องการฉีดอะไรฉีดวัคซีนใช่ไหม งั้นถ้าทุกคนมีวัคซีนฉีด
ก็ที่บอกไงไม่ขี่ม้าตัวเดียวไง ใช่ไหมก็แค่นั้นเอง
ใช่ค่ะทุกคนอยากฉีดวัคซีนแต่เป็นนักวัคซีนที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพด้วยนะ
ไม่ใช่ว่าจะฉีดอะไรก็ได้นะ อันนี้ให้ปุ้ยตอบแทนที่ท่านถามเมื่อกี้นะ
ก๊อฟพี่จะซื้อรถก๊อฟอะที่ก๊อฟประกาศขายเนี่ย ก๊อฟขายพี่ให้วันหากขายให้พี่ได้วันที่เท่าไหร่ อืม
ก๊อฟก็ต้องบอกใช่ไหมว่าก๊อฟจะขายให้พี่วันที่เท่าไหร่ ถูกต้อง
คือไอ้คนซื้อก็ต้องรู้ไอ้คนส่งของก็ต้องรู้วันป่ะ
เงื่อนไขในวันเวลาของตัวเองถูกไหม ค่ะ เออคือเราซื้อรถเราก็ต้องต้องการยี่ห้อที่เราอยากจะได้อยู่แล้ว
เช่นเดียวกันกับวัคซีนอะเนาะเราอยากฉีดเราก็อยากฉีดวัคซีนยี่ห้อที่เรามั่นใจในประสิทธิภาพ
ทีนี้มันมีประเด็นนี้ด้วยนะคะหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องของการกระจายจัดสรรวัคซีนเนี่ย
มันเป็นประเด็นทางการเมืองหรือเปล่าให้กับจังหวัดที่เป็นฐานเสียงหรือเปล่า
อย่างล่าสุดมันมีข้อมูลออกมาว่าจังหวัดอุดรธานีซึ่งเป็นพื้นที่สีส้ม
แต่วัคซีนที่จะได้รับเดือนมิถุนายน จำนวน สองแสนสี่หมื่นหกพัน โดส
ขณะที่พื้นที่ปฐุมซึ่งเป็นพื้นที่สีแดง
วัคซีนจะได้รับเดือนมิถุนายน หกหมื่นสองพัน โดส

ก็นั่นน่ะสินะฮะก็ต้องตอบให้ได้แหละนะฮะว่าทำไมถึงก็อย่างที่เขาบอกเขาขอจัดสรรตามจำนวนคนติดเชื้อ
ตามจำนวนประชากรเพราะบางพื้นที่เขาต้องการกลุ่มแต่ละกลุ่มไม่เท่ากันก็ว่าอย่างนั้นไป
แต่ย้ำแบบนี้ว่าใครลงทะเบียนผ่านทางหมอพร้อม
เดี๋ยวจะเริ่มฉีด เจ็ด มิถุนายนสำหรับแอสต้าเซเนกา
ทันหรือไม่ทันก็คงจะต้องถามท่านอนุทินอีกครั้งหนึ่ง
เพราะท่านก็อืมมาว่าทันวันที่เจ็ดนะฮะ
ทีนี้ต้องถามพี่เบิร์ตถามปุ้ยถามคุณผู้ชม
ตั้งแต่มันมีโควิดมาเนี่ยแอปในมือถือที่มันเกี่ยวข้องกับโควิดเยอะมากขนาดไหน
ตอนนี้เรามีวัคซีนที่เรียกหมอพร้อมใช่ไหม
ใช่เขาพัฒนาร่วมกับเอกชนนี่แล้วก็ธนาคารกรุงไทยเนี่ยค่ะ
แล้วคนก็ถามว่าเอาแล้วทำไมไม่ใช้หมอพร้อมให้มันเป็นศูนย์กลางอันเดียวไปเลยล่ะ
แล้วจะให้คนไปแอปโหลดแอปอะไรมากมายหลายสิ่งไปหมดเลย
ล่าสุดกรุงเทพมหานครได้เปิดระบบลงทะเบียนฉีดวัคซีนไทย
ร่วมใจกรุงเทพปลอดภัยพร้อมปูพรมฉีดวัคซีนให้กับคนในกรุงเทพ
มากที่สุดและเร็วที่สุดโดยประสานกำลังจากภาครัฐเอกชนทำระบบไทย
ร่วมใจกรุงเทพปลอดภัยเป็นช่องทางให้ประชาชนลงทะเบียนฉีดวัคซีน
นอกโรงพยาบาลอันนี้ย้ำว่าเป็นการฉีดนอกโรงพยาบาล
ก็เลยต้องมีแอปนี้ขึ้นมาเพิ่มเติมทั้งหมด ยี่สิบห้า แห่ง
เพื่อให้ประชาชนสะดวกมากขึ้นให้ประชาชนในกรุงเทพที่อายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี
ที่ไม่ใช่กลุ่มโรคเจ็ดโรคกลุ่มเสี่ยงลงทะเบียนได้สามช่องทางคือ
เว็บไซต์ไทยร่วมใจ ดอทคอม เดี๋ยวเปิดอย่างเป็นทางการวันพรุ่งนี้
แล้วก็แอปเป๋าตังค์อีกครับสำหรับคนที่เคยร่วมโครงการของรัฐ
เราชนะคนละครึ่งต่างนานาแล้วก็ลงทะเบียนได้ร้านสะดวกซื้อเซเว่
ก็เป็นช่องทางไปนะจะเริ่มลงทะเบียนได้เที่ยงวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
และเริ่มฉีดเจ็ดมิถุนายนพร้อมกันนะฮะถ้าสงสัยก็โทรไปถามเขาหนึ่งห้า
ตามขึ้นที่หน้าจอตอนนี้อันนี้ก็เป็นเบอร์ให้ให้โทรไปถามได้นะครับ
นายแพทย์เฉลิมหานพาณิชย์นายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนบอกว่า
ลงทะเบียนเป็นแค่การสำรวจความต้องการของลูกค้าของโรงพยาบาลเท่านั้น
ไม่ได้เป็นการจองวัคซีนยังไม่ได้มีการระบุว่าราคาเท่าไหร่
แต่ว่าในแหมข้อมูลมันก็ออกไปแล้วนะสามพัน
นะ สามพัน นะฮะเพราะว่าตอนนี้ต้องรอข้อสรุปที่ชัดเจนของกระทรวงสาธารณสุขก่อน
เรื่องนี้ทำให้โรงพยาบาลราชเวชเชียงใหม่เขาบอกว่าสายแทบไหม้เพราะคนไปถามทั้งวัน
โรงพยาบาลว่าจะมีวัคซีนไหมจองได้ไหมฉีดได้ไหม
จากที่รัฐบาลนำเข้ามาแค่สำรวจความต้องการเป็นทางเลือกให้กับประชาชนเท่านั้น
แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับในอนาคตนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของวัคซีนนะครับ
เรื่องของแอปเมื่อวานมีคนโทรมาปรับทุกข์กับผมเรื่องของหมอพร้อม
คือโทรไปแล้วเลือกโรงพยาบาลเอกชนไปปรากฏว่าตอนหลังโดนเท
อยู่ดีชื่อหลุดจากระบบเฉยเลย นั่งลงเลือกกันใหม่อีกที
แบบนี้ก็มีแต่ว่าเมื่อกี้คุณผู้ชมตอนที่เราอ่านข่าวคุณอนุทินมีคุณผู้ชมถามว่า

คุณอนุทินนี่ฉีดซีโนแวคนะครับเป็นคนแรกของประเทศไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับ
ท่านก็ฉีดครบสองเข็มไปแล้ว